มีเรื่องแล้ว ก็มีเรื่องดีๆสีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาให้ฟังให้ชมไงครับเสียงน้ำแหลมแบบนี้เจ้ยเจ้าแม่หวาน เอามีเรื่องอะไรคะ เอาไหนขอฟังเสียงปลุกหน่อยแล้ว สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ โอ้โหตรงเป๊ะนะครับวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับจับตาดูให้ดีครับเรื่องต่อไปนี้นะครับเป็นเรื่องอะไรนะครับเพราะว่าเราต้องดูด้วยกันเพ่งดูดีๆนะครับกับสีสันข่าว
จะเป็นอย่างไรนั้นภาพสวยๆเด็ดๆแบบนี้เชิญชมได้เลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทิศเป้มาแล้วครับ
เช้าๆแบบนี้นะครับเรามาบริหารสายตากันหน่อย
ดูช้าๆดูช้าๆ

นี่คือการแปลงกายได้เนียนที่สุด
ใบไม้ใบไม้เปลี่ยนไปเป็นผีเสื้อครับ
เป็นไปได้อย่างไรนี่ครับคุณผู้ชม
ใจเย็นนะน้องรักเราจะเดินก้าวไปอย่างมั่นคง
เชื่อฉันอย่าหลงไปเชื่อใครฉันนี้ละห่วงใยรักแท้และแน่จริง
แม่แม่แม่แม่จะหวานไปถึงไหนพี่เต่าอายทิดเป้บังเด้อ
นี่คือการจับปลาตามลำธารด้วยมือเปล่าของสาวคนนี้ครับ
เมื่อเห็นปลาไหว้เธอก็โดดลงน้ำทันที
และไม่รอช้าครับรีบกระโจนมุดตามมุดตามตามตัวปลาจนจับได้
แล้วนำขึ้นมาบนฝั่งโอ้โห ยอดเยี่ยมจริงๆเลย
ที่ท่านเห็นอยู่นี่คือการทอยลูกข่างของชาวอินโดนีเซียครับ
การละเล่นพื้นบ้านยังมีให้เห็นครับ
ลูกคางใครหมุนนานก็จะชนะไปครับ

จึงทอยลูกคางคู่แข่งให้หยุด
เป็นกีฬาที่ฝึกความแม่นยำของสายตา
และบำรุงสมองยามเช้าแบบนี้
ยอดเยี่ยมจริงๆครับ

ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
บ

สวัสดีนะครับ